คุณผู้ชมครับต้องฝากเตือนกันหน่อยเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะฮะ
ยิ่งถ้าเจอทางม้าลายแล้วก็ต้องหยุด

ถูกต้องทีนี้บางคนเขาไม่ค่อยจะหยุดแต่สิเจอทางม้าลายชอบเหยียบส่งเหยียบ

ได้เหยียบคันเร่งไม่ได้ต้องเหยียบเบรก
ทีนี้แหละครับที่จังหวัดชายนาฏนะครับเขาก็รณรงค์นะครับ
ให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนที่นั่นเนี่ยต้องเหยียบเบรกนะครับ
พอเจอกับทางมาลายยิ่งถ้าเป็นทางมาลายในเขตของพื้นที่โรงเรียนแล้วก็
อันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดฝ่าฝืนขึ้นมา
คุณตำรวจเขาจับแล้วเขาปรับจริงนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อจะให้หยุดโดยแท้จริง
ต้องเจอกับม้าลายตัวเป็นเลยหรือเปล่า
ฮะ ต้องมีม้าลายมายืนเหรอ?
เดี๋ยวให้ดูนี่ครับที่โรงเรียนอนุบาลชัยนาศอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏ
ภายในโรงเรียนเขาคึกคักมากเลยนะ ผู้ปกครองก็ตกอกตกใจ
เกิดอะไรขึ้นตำรวจเต็มไปหมดเลยไม่ได้มาจับใคร
มารณรงค์ครับให้คนหยุดรถให้คนข้ามถนนทางม้าลายนั่นเองครับ
ยิ่งอย่างที่ผมบอกก็คือทางม้าลายในบริเวณทางโรงเรียนแบบนี้
ที่มันอยู่ใกล้กับเขตสถานศึกษาเนี่ยควรจะต้องหยุดนะครับ
เพราะน้องนักเรียนเขาจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการข้ามถนนนั่นเองนะครับ
แล้วที่ผ่านมาคุณตำรวจเขาพบว่ามีผู้ขับรถจำนวนมาก
ไม่เคารพสิทธิ์ของคนเดินเท้าไม่ยอมจอดให้คนเดินข้ามถนน
คือไม่ยอมจอดให้น้องนักเรียนข้ามถนน นั่นน่ะสิ
ทีนี้แหละครับเขาต้องมาทำการรณรงค์เพื่อไม่ให้ทำผิดวินัยจราจร
แล้วถ้าทำผิดปรับแบบจุกคือจ่าย หนึ่งพัน
เลยนะแล้วทีนี้ถ้าหากไม่ยอมหยุดจริงเราทำยังไงดี
คุณตำรวจเลยเอาม้าลายมาเลย ม้าลายลูกปั้นจริง
เอามาให้ดูกันอย่างนี้ให้ได้เห็นว่านี่คือทางม้าลายนะเฮ้ย
เอาม้าลายมาโชว์เลยให้เห็นเลย
ให้น้องเขาจูงข้ามแบบนี้ ก็รณรงค์ไปด้วย ค่ะ
ปลูกจิตสำนึกให้กับน้องไปด้วยว่าถ้าเกิดจะข้ามถนน
ต้องข้ามทางม้าลายนะคุณจะไปข้ามสุ่มสี่สุ่มห้า
คืออยู่ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ไม่ได้มีทางม้าลาย
จะเดินไปอีกนิดนึงก็ไม่ได้ ข้ามไปเลยอันนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกัน
ให้เดินไปที่ตรงทางม้าลายเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายจุดตรงทางม้าลาย
เขาจะมีสัญญาณจราจรที่ให้เรานั้นกดเพื่อให้กลายเป็นไฟแดง
สิบห้าวิยี่สิบวิก็ว่าไป

คุณผู้ชมครับก็เป็นการลนลงกันนะครับ
แล้วก็ผมให้ดูเนี่ยเพื่อเป็นความน่ารักของคุณตำรวจด้วย
เด็กด้วยมาร่วมกันรณรงค์นะครับ
คือถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือช่วยกันทุกคน

คือบางทีบางคนไปเจอทางมาลัยที่มันโล่งว่าง

คืออาจจะรออยู่แค่ข้างทางประมาณสักคนสองคน

อันนี้ผมบอกได้เลยนะมันเป็นเรื่องของการ

เนี่ยทางม้าลายถ้าเจอปุ๊บอย่างแรก
ที่ต้องทำคือชะลอ ชะลอแล้วมองซ้ายมองขวาก่อน
ถ้าเจอคนที่จะรอข้ามอันนี้หยุดได้เลย
ใช่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าคันหลังเขาจะชนตูดเพราะเรา

เป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนนั่นเองเนาะก็มองคนข้ามถนนก็ดีด้วย
เฉพาะในเขตโรงเรียนเขาก็จะมีป้ายอยู่แล้วว่าเขตโรงเรียนให้
ชะลอความเร็ว เอาล่ะคุณผู้ชมครับข้ามถนนให้ใช้ทางม้าลาย แต่ถ้าอยากข้ามความเดียวดาย